คราวนี้ไปดูเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันเหมือนกัน
แต่เขามาแห่เหล็กไหลในตำนาน
ที่เขาว่ากันว่าเคยมีคนมาขอซื้อร้อยล้านบาทแต่เจ้าของก็ไม่ขายครับ

ถามว่ามากสักแค่ไหน เท่าไหร่

เขาบอกว่านี่คือพิธีแห่เหล็กไหลครบรอบสองปี
งานนี้ก็มีคนมาประมาณสัก เจ็ดพัน อย่างที่ผมบอก

เหล็กไหลอันนี้ของคุณรินรักวง
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่ห้าตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี
มีโอกาสอยากจะไปดูเหล็กไหลก็ไปตามนี้นะ

เขาบอกว่าเขาพบเหล็กไหลอันนี้บนเนินเขาควนเขี้ยม
ซึ่งก่อนจะเจอฝันนะ
ฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวไปเก็บมาให้

คุณผู้ชมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริง

เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อเหล็กไหลอันนี้

ในราคาหนึ่งร้อยล้านบาท

เอาถ้าเป็นคุณคุณขายตั้งแต่เท่าไหร่

ไม่ก็ร้อยหนึ่งดิฉันก็ขายแล้ว

แต่อย่างนี้เจ้าของเขามีความเชื่อว่าเหล็กไหลที่เก็บได้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์

น้ำที่ผ่านเหล็กไหลอะไรมาเนี่ย

นั่นคือความเชื่อเขานะคุณผู้ชมและส่วนที่ดื่มอยู่เนี่ย
นี่คือพนักงานของไทยรัฐทีวีเรานะ

แต่อย่างนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ไอ้ที่บอกว่ารักษาโรคอะไรยังไงเนี่ย

แต่เราก็ไม่แนะนำให้ดงให้ดื่มอยู่ดี ต้องคืออาจต้องบอกตรงๆว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกนำอะไรเข้าไป
ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเลือกที่มันสะอาด
ด้วยเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็ฝากเตือนเอาไว้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สุขอนามัยของทุกคนแต่ว่าไม่ได้ว่าพาดพิงไปถึงเรื่องของความเชื่อนะคะ